เรื่องของฟ้าฝนภัยพิบัติต่างนะครับ
ฝนที่ตกหนักในช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ส่งมาได้นะครับ
ท่านมีปัญหาตรงไหนอยากให้เราเป็นสื่อกลางก็บอกมากันแล้วกัน
ไปดูเหตุการณ์เกี่ยวกับพายุที่เป็นพายุลมหมุนนะฮะ
ที่พัดถล่มที่ตลาดนัดย่านมหาชัยสมุทรสาคร
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ไปตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมให้นะครับ
เพื่อจะได้ดูว่าเออมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
มีแรงลมหอบร่างของคนดูแลบ้านลมเครื่องเล่นเด็กในตลาดขึ้นไปนะฮะ
ก่อนที่ร่างจะตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย

ช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้ ใช่ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็มีป้ายโฆษณานะคะ
หลังคาเนี่ยปลิวแบบเนี้ย
คือในย่านมหาชัยเมื่อวานนี้เกิดหลายจุด

นี่เป็นหนึ่งในจุดนั้นนะที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็น คลิปพายุลมหมุนที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
หลังคาตึกแถวสามชั้นถูกแรงลมพัดจนปลิวหลุดลอยขึ้นไป

ชิ้นส่วนนี้กระจัดกระจายนะฮะ
แผ่นป้ายโฆษณาที่ติดตั้งอยู่หน้าร้านก็ปลิว
เจ้าของคลิปที่ถ่ายได้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาก็แสดงความเป็นห่วงทรัพย์สินของตัวเองด้วยตอนที่ถ่ายไป
ชาวบ้านแถวนั้นก็แตกตื่นวิ่งหลบหนีหาที่กำบังกันแบบโอละหมานนะฮะ
ส่วนคลิปนี้เป็นภาพเหตุการณ์บริเวณตลาดนัดยามเย็นมหาชัยอยู่ใกล้กับตึกสามชั้น
ของพ่อค้าแม่ค้าถูกแรงลมพัดปลิวหลุดออกจากโครงเหล็ก
เก้าอี้อุปกรณ์ค้าขายล้มระเนรนาศเสียหายเช่นกัน
แล้วดูท้องฟ้าข้างบนมืดเลย เห็นไหม ค่ะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งบริเวณบ้านลมเครื่องเล่นเด็กขนาดใหญ่

ดูสิฮะ ใช่ ดูเต็นท์ต้นแถวนั้นอะ โอ้โห ลมแรงมากจริงจริงนะคะ โอ้
นะฮะถูกแรงลมพัดหลุดออกจากตัวยึด
เนี่ยเนี่ยปลิวไปแล้วค่ะปลิวไปเป็นกิโลนะคะ ใช่
เนี่ยไอ้ตัวยึดที่ยึดอยู่กับพื้นดินอะ เอาไม่อยู่นะ
แล้วก็พัดไปนู่นครับท้ายตลาด
ที่สำคัญก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนดูแลบ้านลม
ถูกลมพัดห่อไปพร้อมกันเลย
ที่เขาจะตกลงไปที่หลังคาร้านอาหารที่อยู่ใกล้กัน
หลังคาทะลุร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต
คือตามรายงานข่าวที่มีมาเมื่อวานนี้บอกว่า
ช่วงแรกฝนตกมาก่อน แล้วฝนมันหยุดไป ค่ะ
ใช่คุณลุงท่านนี้ก็เลยขึ้นไปบนหลังคาบ้าน

กะทำความสะอาดอยู่ดีพายุลมหมุนมาอีกรอบนึง
พอมาอีกรอบทีนี้ปลิวไปพร้อมกับบ้านลมเนี่ยค่ะ
ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เวลาประมาณสิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที
มีฝนตกอย่างหนักในพื้นที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
แล้วฝนก็หยุดตกไปลมฝนเงียบไปแล้ว
ระหว่างฝนหยุดตกชาวบ้านในระแวกเนี้ยนะฮะ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณตลาดยามเย็น
เป็นตลาดคนเดินในซอยสุสานหนำเก็กนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาเก็บข้าวของที่เปียกฝน
แต่ว่าหลังจากที่ฝนหยุดตกไปไม่เกินสองนาทีครับ
ลมกระโชกอย่างรุนแรงกลับมาครับ
ทุกอย่างบริเวณตลาดนัดยามเย็นเนี่ยปลิวไปตามลมหมดเลยนะครับ
รวมถึงนายอำพรเทียนสิริอายุหกสิบห้าปี
กำลังขึ้นไปเช็ดน้ำฝนบนบ้านลม
ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเด็กภายในตลาดนัดยามเย็น
ก็ถูกแรงลมพัดหอบร่างขึ้นไปบนอากาศ

ตัวบ้านลมเนี่ยน้ำหนักกว่าเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะ

ไปตกกระแทกหลังคาร้านอาหารที่อยู่ติดกับตลาดยามเย็น
ร่วงทะลุลงไปถึงใต้ถุนร้านจนเสียชีวิต
ส่วนบ้านลมนะครับ พัดไปบนอากาศ
ไกลออกไปจากตลาดยามเย็นถึงหนึ่งกิโลเมตร
อาคารพาณิชย์บ้านเดี่ยวบ้านเรือนแถวนั้นเสียหายไปกว่ายี่สิบหลังนะครับ
โอ้โหคือหนักอะเมื่อวานเนี้ย
ใช่ค่ะเราก็ได้ภาพมาจากคนที่อยู่แถวนั้น
เนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้แต่ละเหตุการณ์คือลมแรงจริงน่ากลัวจริงดูสิคะปลิวแบบนี้
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อต้นมหาชัยอุดมทรัพย์ค่ะ
โพสต์คลิปที่ได้บันทึกภาพของลุงอำพรเอาไว้นะคะ
ขณะกำลังนั่งดูแลเด็กที่ขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นบ้านลม
แล้วก็ใบหน้าคุณลุงแกก็ยังยิ้มแย้มอะค่ะ
นี่คุณลุงท่านนี้ค่ะก็ดูแลเด็ก

ใช่ค่ะก็เป็นภาพก่อนที่จะเกิดพายุ
ก่อนที่จะคุณลุงจะถูกลมพัดปลิวไปเนี่ย
ก็เป็นภาพสุดท้ายที่ได้เห็นคุณลุงในการทำงานนะคะ
ก็ดูแลบ้านลมดูแลเด็กที่เขาไปเล่นเครื่องเล่นเล่นสวนสนุกเนี่ยค่ะ
เจ้าของคลิปเขาก็โพสต์แสดงความเสียใจกับลุงนะคะที่เสียชีวิตคุณลุงอำพร
ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตลุงเอาไว้ได้ทัน
ลมมาเร็วแล้วก็แรงมากจริง
ทีนี้นะคะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ได้เห็นภาพเหล่านี้ค่ะ
ก็เลยมาวิเคราะห์ว่าลมนี้มันคือลมอะไร
มันแรงขนาดไหนทำไมโอ้โหพัดคนปลิวไปได้แบบนี้นะคะ
โศกรมอุตุนิยมวิทยานายสุรพงศ์สารปะก็บอกว่า
จากคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะจากลมเนี่ยเป็นลมหมุนที่ความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป อืม
แล้วก็เคลื่อนผ่านเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
แต่จังหวะนั้นนะคะตัวคุณลุงอำพรเนี่ยอยู่บนบ้านลมเครื่องเล่นเด็กที่มีขนาดใหญ่ ครับ
ทำให้กินลมมากแต่น้ำหนักบ้านลมมันไม่มากพอ
ก็เลยปลิวไปทั้งบ้านลมทั้งคุณลุงอำพรเนี่ยค่ะ
คุณลุงตกลงมาเสียชีวิตความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

จะมีน้ำหนักจากลมที่สูบไว้แต่มันมันไม่หนักพอที่จะต้านทานพายุลมหมุนที่มา
แล้วด้วยวัสดุอะค่ะเหมือนมันกินลม
กินลมเยอะแล้วก็เลยปลิวไปเป็นกิโลนะคะ
สำหรับพายุลมหมุนเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิในอากาศของท้องฟ้าที่เย็น
แต่ว่าพื้นดินร้อนอุณหภูมิมันต่างกัน
ก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กนะคะเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปไปจนถึงขนาดใหญ่
ความเร็วลมก็เลยมากขึ้นด้วย
โอกาสเกิดลมวนในเขตเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมากนักนะคะเพราะว่ามี
มันจะยิ่งแรงอย่างในทะเลกลางทะเลอะไรแบบนี้ค่ะ

มันไม่ได้ไปผ่านตึกผ่านซอกผ่านอะไรที่มันจะลดแรงลมได้

วิธีการสังเกตว่าลมลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้น
มันจะมาก่อนมีฝนฟ้าขนองนะฮะ
คือเราเห็นเมฆฝนไกล
แต่ว่าไอ้เมฆฝนไกลที่เราเห็นเนี่ย

คาดเดาได้เลยว่ามีโอกาสจะเกิดลมกระโชก

เพราะฉะนั้นไม่ควรไปอยู่ในที่แจ้ง

ป้ายโฆษณาไม่ไปอยู่ข้างใต้นะฮะ
ซอกตึกที่เป็นช่องลมตรงนี้เนี่ย

ควรจะอยู่ในอาคารที่มีความมั่นคงแข็งแรง

คือถ้าเห็นเมฆฝนค่อยลอย
ค่อยลอยมาดำถมึนธมึน
อันนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวฝนตก อืม
แต่ถ้าแบบเมฆฝนดำแต่แบบหูมาเร็วมากเนี่ย

คุณพัชรวรินลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่นี่แหละค่ะตลาดยามเย็นมหาชัย

ก็ได้ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เห็นเหตุการณ์จังหวะที่พายุลมหมุนมานะคะ

เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารพื้นที่โครงการตลาดยามเย็น
เป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที
ฝนตกหนักค่ะตกหนักมารอบหนึ่ง
แล้วก็หยุดไปเงียบเลยนะคะ
แต่ผ่านไปแค่สองนาทีลมมาเลยนะคะ

นายบุญลือฤทธิ์เนี่ยบอกว่าเห็นคุณลุงอำพรกำลังเช็ดน้ำฝนอยู่ที่บ้านลม
แล้วก็ลมพัดมาแรงบ้านลมลอยไปบนอากาศ
เห็นกับตาเลยว่าหอบร่างลุงอำพรเนี่ยลอยไปด้วย
คือเห็นว่าลอยไปต่อหน้าต่อตาสูงเป็นร้อยเมตรอะค่ะ ครับ
คือมองไม่เห็นบ้านลมเลยค่ะตอนนั้นคือลมมันมาแรงมาก
ทางนายบุญลือฤทธิ์เขาบอกว่าเขาอยู่กับทีมงานในสำนักงานของตลาดนะคะ
กำลังวิ่งออกมาเพราะเห็นแล้วว่าลุงกำลังจะปลิวลุงอำพรกำลังจะปลิว
วิ่งออกมาแต่ลมแรงมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก

แล้วไม่คิดไม่คิดว่าร่างของลุงอำพรจะโอ้โหปลิวไปไกลขนาดนั้นแล้วก็ไปร่วงเนี่ยนะคะ

คุณลุงอำพรก็ตกลงมาทะลุหลังคาก็เสียชีวิตนะคะ
ก็อยู่ห่างไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
ฝนมันตกตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ
ตกมาธรรมดาตกตกเบาหยุด
จนมาถึงประมาณสี่โมงยี่สิบห้านาทีครับ
ฝนมันก็ตกแรงแล้วก็เงียบไปเลย

หลังจากนั้นพอสี่โมงยี่สิบหกนาที
คือทุกอย่างมันก็ลอยขึ้นไปหมด
แล้วลุงเขาพอดีลุงเขาเห็นฝนหยุดแล้ว
ลุงเขาก็เลยขึ้นไปที่ทำ
เช็ดบ้านบอลให้แบบใช้งานได้แบบปกติครับลุงก็เลยลุงเขาก็เลยติดขึ้นไป
ตอนที่ เห็นว่าลมมาก็กำลัง อยู่ในออฟฟิศกำลังจะวิ่งออกมา
ช่วยแต่พอดีทั้งลมทั้งเศษปิวมาก็เลยแบบติดแล้วก็ลุงก็ไปแล้วครับ
บ้านลมหนักประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลครับ ตอนที่ยังไม่เติมยังไม่เติมลมนะครับ
ไม่เห็นครับคือมันดูดขึ้นไปสูงมากมองไม่เห็นนะครับไอ้บ้านลมอะครับ
ในความคิดส่วนตัวครับคือคิดว่าลุงเขาคงบ้านลมแล้วพับหมุนไปอย่างนี้ครับ
คือแบบเราลอยไปกลับบ้านลมแต่ก็ไม่คิดว่าลุงจะล่วงลงมาก่อน
ก็คือเราก็กระจายตามหาบ้านลมกันก่อนซึ่งบ้านลมไปหล่นหลังทางหลังตลาด
ไกลกว่าหนึ่งกิโล อืมเนี่ยค่ะทีนี้ก็ต้องมาสำรวจความเสียหายนะคะ
แล้วก็ต้องมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะนายชิงชัยบุญประคองปลัดเทศบาล
ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายค่ะ
ก็ไปดูในตลาดนะคะไปดูอาคารพาณิชย์ไปดูโครงการบ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวตรงนั้นเนี่ย
เรื่องต้นตอนนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย
ซึ่งก็ยอมรับว่าเมื่อวานนี้ถือเป็นครั้งแรกนะคะ
ที่พื้นที่ตรงเนี้ยเจอลมแรงขนาดเนี้ยค่ะ ทางเจ้าของตลาดยามเย็นก็บอกว่า
ตอนนี้ก็เร่งเก็บกู้ซากที่พังเสียหายเย็นวันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็จะเปิดร้านขายของได้ตามปกติแล้ว
ส่วนบ้านลมผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้เปิดให้บริการที่ตลาดสามวันนะคะ

ใจครับเพราะไม่เคยเจอฮะพายุมันแรงมากนะ
เห็นลูกน้องเขาเป็นคนบอกคือลมมันแรงมาก
ทุกคนก็ขวัญเสียเหมือนกันสร้างความเสียหายให้กับตลาดประมาณไป
พวกเต็นต์นี่ก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
จะเหลืออยู่ไม่กี่เต็นต์เท่านั้นเองครับ เพราะว่า
คนในมหาชัยนี้ก็ยังไม่เคยเจอพายุที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลย นะครับ ส่วนความเสียหายอะไรอย่าง
ทางเราก็กำลังจะปรับปรุงแล้วก็กำลังจะเปิดตลาดภายในวันนี้ให้ได้
ค้าแม่ค้าเขามีกำลังใจสู้อยู่ตลอด ตลาดวันนี้เราก็จะทำการเปิดตามปกติ
ครับผมแต่จะรีบเคลียร์ หรือพวกขยะหรือ ทำความสะอาดตลาดให้เร็วที่สุดภายใน
บ่ายนี้ให้จบให้ได้ครับผมยืนยันครับวันนี้ตลาดจะเปิดต่อครับผม
และคงไม่ได้หยุดอะไรเยอะแยะยกเว้นแต่ร้านที่ว่าเสียหายหนักแล้ว
ไม่สามารถเปิดวันนี้ได้เขาก็จะไม่มาเปิด ก็จะปิดซ่อมแซมไปก่อนบางส่วน
แต่ส่วนมากก็จะเปิดครับผม ก็คงต้องมีคณะกรรมการมาสำรวจว่า
จะให้ความเยียวยาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ความเสียหายก็คงต้องตาม
ข้อที่จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องดูก่อนเบื้องต้นว่าอ่า
การขออนุญาตการตั้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อะไรที่ดำเนินการถูกต้องไหม
นะครับส่วนที่ดำเนินการถูกต้องได้รับการเยียวยาแน่นะครับ
ส่วนที่ดำเนินการอาจจะไม่ถูกต้องนะครับก็คงจะต้องไปดูว่า
ในข้อกฎหมายได้อาจจะพิจารณาได้มากน้อยแค่ไหนเท่าที่ผมมาอยู่ปีที่
หกนะครับก็ไม่เคยเหตุการณ์เช่นนี้นะครับปีนี้เป็นครั้งแรก
เท่าที่อยู่มาในพื้นที่นะครับ ก็ตลอดทั้งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไป
ช่วยกันเก็บกู้ซากหลังคาอาคารต่างนะครับที่ถูกกระแสลมพัดพังไปนะฮะ
ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธา
ให้ข้อมูลว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้
ก็จะรวบรวมข้อมูลความเสียหายรายละเอียดต่าง
ส่งไปยังกรมโยธาธิการและผังเมือง
เพื่อดำเนินการพิจารณาแนวทางในการที่จะ

แต่เบื้องต้นได้แนะนำผู้ที่เช่าอาคารพาณิชย์

ในจุดที่เกิดความเสียหายให้หยุดใช้อาคารไปก่อน
เนื่องจากตอนนี้พบรอยร้าวนะ
จากแรงกระแทกของเสาเหล็กที่ปลิวมากระแทกอาคารนะฮะ
บางอันนี่แบบ หักเลยนะ
ส่วนวัสดุของหลังคาที่ปลิวว่อนเลยตอนที่ลมมาเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเป็นวัสดุเบาไม่แข็งแรงไม่ทนทานหรือเปล่า
ถึงได้ถูกแรงลมพัดพังได้ขนาดนั้นปลิวว่อนไปหมดเลยเนี่ย
ทางฝ่ายโยธาให้ความรู้ว่าอย่างนี้นะครับ

มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวัสดุของอาคารนะฮะ
เพราะว่าทุกอาคารก็ถือว่าได้รับอนุญาตจากทางวิศวกรอย่างถูกต้อง
แล้วถ้าไปเทียบกับอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้าม

เออมันเกิดอะไรขึ้นคำถามมันมีแน่นอน
มันก็เนื่องมาจากจุดที่เสียหายเนี่ยมันเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากทิศทางของลมหมุนที่เข้ามา

แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ระแวกเดียวกัน
แต่ไอ้จุดที่ลมเข้ามาเนี่ยมันคนละจุดกัน

ถูกต้องตามมาตรฐานแต่ ว่าลมมาขนาดนี้เขาบอกมันเอาไม่อยู่ มันไปหมด อืม ครับ ค่ะ อื มค่ะ คุณผู้ ชมก็ส่งข้อความกันมาเยอะว่าหลายพื้นที่ฝนตกหนักจริงๆ แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะครับ
ก็ยังคงต้องระวังนะคะส่งมาบอกกันได้แจ้งกันได้นะคะว่าจุดไหนสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง